ครับเมื่อวานเนี่ยมีหนึ่งคลิปที่แชร์กัน
ในโลกโซเชียลโอ้โหอุกอัดมากเลยนะฮะ
มีการอุ้มตัวสาวธอมคนหนึ่งที่หน้าคอนโดย่านบางเขน
ด้วยผู้ชายสามคนกลางวันนี่แหละครับ

คุณช่อโกงไปโรงพักนะ
ธอมคนนี้ก็ตอบว่าเดี๋ยวคืนของให้แต่ถูกอุ้มไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดสาวธอมคนนี้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
เราพยายามฟังเสียงจับใจความได้ว่าผู้ชายที่มาอุ้มสาวทอมเนี่ยคุณช่อโกงคุณโกงเข้ามาคุณไปโรงพักครับ
นะฮะผู้หญิงก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วยด้วยเดี๋ยวเอาให้
ก็จับใจความได้ว่าเหมือนว่า

แล้วก็ผู้ชายสามคนนี้ก็มาตามมาอุ้มเพื่อไปรับผิดชอบ

เขาบอกว่าด่วนเหตุคนอุ้มหน้าคอนโดบางเขน
ใครพบบ่อแสแจ้งตำรวจด่วนคนร้ายมาลักพาตัวที่คอนโด
รีเจนต์ย่านบางเขนตอน สิบโมงห้าสิบนาทีของวันที่สามกุมภาพันธ์
ยังไม่เจอคนถูกอุ้มแต่ลักษณะผู้ก่อเหตุในคลิปเป็นชายสามคน
อีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์ดูลาดเหลาและจอดอยู่ที่ถนนด้านหน้านะครับ
เอาไว้นะรายละเอียดก็คือว่าผู้เสียหายเดินเข้ามาที่คอนโด
หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุส่งสัญญาณให้กันและกัน
แล้วก็ฉุดกระชากผู้หญิงคนนี้ไปตามคลิปเลยฮะ
แล้วก็มีผู้ชายพูดมาคุณช่อกงคุณโกงเข้ามาไปโรงพักครับ
ก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคืน
ของให้ก็มีการตะโกนอะไรกันแบบนี้นะฮะซึ่ง
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีรบพอเขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ
ในนั้นเขาบอกว่าผู้ชายที่มามีการพกปืนมาด้วยอันนี้รอปภบอกนะครับ
มีการพกปืนมาด้วยนะตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัว
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยรบพอไม่กล้าไปช่วยเพราะเห็นว่าหนึ่งในผู้ที่มาอุ้มไปเนี่ย
มีปืนนะฮะก็ได้เพียงแค่เอาภาพเหตุการณ์เอาเรื่องราวเนี่ย
แจ้งความกับตำรวจนะฮะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
นะฮะซึ่งรบพอเขาเห็นเหตุการณ์เอาไว้แล้วเขาเล่าให้ฟังไปฟังเสียงหน่อยฮะ
เห็นเหมือนมอไซค์ข้างล่างส่งซิกขึ้นมา ทีนี้ปุ๊บ ผู้หญิงธอมก็เดินขึ้นมา
แล้วผู้ชายชะกันสองคนข้างล่างก็เดินตามมาประกบแล้วก็ผลัก ผู้หญิงแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ก็คือคนขับรถเก่งนะครับ เหมือนเอาอะไรยัดที่ ข้างเอวแล้วก็เอาเสื้อคลุมปิดลง
ก็คือผมคาดว่าน่าจะมีอาวุธปืน ผมก็เลยแบบ ยังไม่เข้าดีกว่า

ความคืบหน้าทางด้านของท่านพันธุ์ตำรวจเอกอัธพลมีเสียง

ท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้แต่ตำรวจได้ตรวจสอบแล้ว
พบว่าผู้หญิงที่ปรากฏถูกปล่อยตัวแล้ว
รวมทั้งทราบบ่อแสและข้อมูลทั้งหมดแล้ว
อยู่ระหว่างการเชิญทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่มีใครเข้าไปแจ้งความแต่อย่างใด
ตำรวจก็เลยต้องประสานผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไร

ยังไม่ได้มีการแจ้งความมีเพียงนิติบุคคลของคอนโดที่
เอาคลิปนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะ

เพราะว่าทุกอย่างต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตอนนี้ทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ตั้งไว้สามประเด็นที่อาจจะก่อเหตุ
คือชู้สาวหนี้สินหรือว่าเรื่องของยาเสพติด
เพราะไม่รู้ว่าสาวธอมคนนี้ไปช่อกงอะไรเข้ามา
นะครับ อืม ใช่ต้องตรวจสอบต่อ นะคะ